สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท้องฟ้าโปร่งขึ้นมาเยอะเลยครับ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้สถานการณ์คงดีขึ้นแล้วก็หายไป
เราก็ลุ้นกลับมาใหม่ว่า ปีหน้า พอช่วงปลายปลายปีก็ต้องมานั่งลุ้นเรื่องนี้กันอีก
คำถามก็คือว่า เราจะแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จยังไง
แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนยังไงที่ไม่ต้องคอยลุ้นกันทุกปีในช่วงหน้าหนาว
มันเป็นเรื่องที่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย แก้ได้แต่ว่าต้องกระทบกับหลายภาคส่วน
แก้ตรงนี้ไปกระทบตรงนั้นแก้ตรงนั้นไปกระทบตรงโน้น
ยกตัวอย่าง เช่น ต้นเหตุที่มาจาก มลพิษจากท่อไอเสียรถ
เอาเรื่องรถแท็กซี่ก่อน รถแท็กซี่เนี่ยวิ่งอยู่ในกรุงเทพ เจ็ดหมื่นกว่าคัน
ลงขึ้นทะเบียนไว้เนี่ย ประมาณ แปดหมื่น วิ่งจริง เจ็ดหมื่น กว่า
ก็เคยคิดกันว่ารถแท็กซี่เนี่ยพอเก่ามาก
เครื่องยนต์ก็แย่ เวลาวิ่งก็จะปล่อยควันพิษออกมา
ฉะนั้นก็เลยมีข้อกำหนดมีกฎหมายออกมาหลายปีแล้วครับว่า
รถแท็กซี่ให้วิ่งได้ไม่เกินเก้าปี
รถแท็กซี่เก้าปีเนี่ยวิ่งทุกวันถือว่าสภาพแย่
พอมาถึงเอาเข้าจริงๆปรากฏว่ามีรถแท็กซี่ที่มีอายุการใช้งานเก้าปีเยอะเลยนะครับ
ใช้ต่อไม่ได้ขับต่อไม่ได้
เจ้าของอู่หรือคนขับแท็กซี่คนที่เป็นเจ้าของแท็กซี่เขาก็เดือดร้อน
เขาบอกเศรษฐกิจทุกวันนี้แย่อยู่แล้วเจอโควิดก็แย่อยู่แล้ว
แล้วถ้ารถที่วิ่งมาเก้าปีขับไม่ได้เขาจะทำมาหากินอะไร
สุดท้ายขึ้นมาก็ต้องมีการผ่อนปลน
กระทรวงคมนาคมผ่อนปลนให้
ขอไปที่กระทรวงทรัพยากรโดยกรมควบคุมมลพิษ
กรมควบคุมมลพิษก็ตกลงผ่อนปลนให้
แต่มีข้อแม้ว่า ปีที่สิบ สิบ
ที่เหลืออยู่ สามสี่ ปีเนี่ยคุณต้องตรวจสภาพปีละสี่ครั้ง
ถ้าคันไหนมันสภาพแย่ก็ต้องไปปรับปรุงเครื่องยนต์
ไม่งั้นวิ่งไม่ได้ ก็ผ่อนปลน
เพราะเห็นแก่สภาพเศรษฐกิจปากท้อง
เอาเข้าจริงมันก็มีปัญหาให้ครับ
ไอ้ตรวจสภาพปีละ สามสี่ ครั้งเนี่ย

แล้วใครจะไปบังคับใช้กฎหมายกันอย่างลึกซึ้งอย่างนั้น
อย่างเข้มงวดอย่างนั้นสุดท้ายขึ้นมา

ถัดมาอีกรถบรรทุกขนาดใหญ่
รถบรรทุกขนาดใหญ่สิบล้อหกล้อทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ที่เป็นต้นเหตุสำคัญเพราะรถเหล่านี้ใช้ดีเซลใช้แก๊สเหมือนกัน
ปัญหาก็คือว่า
มาตรการที่พยายามจะออกมาเช่น
ให้ระยะเวลาช่วงที่รถบรรทุกวิ่งเข้ามาในเมืองให้มันสั้นลงมีน้อยลง
วิ่งเข้ามามากเจอปัญหามากวิ่งเข้ามาน้อยก็เจอปัญหาน้อย
แต่ผลพวงจากมาตรการนี้บรรดาผู้ประกอบการรถบรรทุกเขาก็โวยว่า
เขาวิ่งเข้ามาส่งสินค้าในช่วงเวลาน้อยน้อยลงก็เกิดปัญหา
ปัญหาก็คือว่าสภาพทางเศรษฐกิจเขา
ระบบการขนส่งระบบการขนส่งสินค้า มีปัญหามากขึ้น
ในที่สุด ในที่สุดพอเจอร้องเรียนกันมากๆระบบก็คลายตัว
ข้อบังคับก็คลายตัวให้วิ่งได้มามากขึ้น
ข้อจำกัดต่างก็พยายามจะลดเงื่อนไข
เพราะไปกระทบต่อเศรษฐกิจภาคขนส่ง การขนส่งสินค้า
เราใช้รถบรรทุกเกือบทั้งนั้น แล้วถ้าวิ่งเข้ามาช้า
วิ่งเข้ามาในช่วงเวลาได้น้อย มันก็ผ่านไปถึงว่าทำให้สินค้าเนี่ย
อาจจะมีราคาแพงขึ้นเพราะค่าขนส่งมีปัญหา
อันนี้ก็เลยต้องผ่อนปลนอีกเห็นไหมครับว่ามาตรการแต่ละมาตรการที่เราออกมาเนี่ย
มันมีปัญหาทั้งนั้นมันกระทบเป็นลูกโซ่ทั้งนั้น
ถัดมา เราก็บอกว่า ทำไมไม่มีการตรวจควันดำ กันอย่างจริงจังบนท้องถนนหนทาง
ทำไมไม่ตั้งด่านตรวจควันดำให้มันจริงจัง
คำตอบก็คือว่าการตั้งด่านตรวจควันดำเนี่ยมันกลับยิ่งเพิ่มปัญหาเข้าไปอีก
เพราะว่าถ้าถนนสายหลักตำรวจหรือกรมการขนส่งทางบกตั้งด่านตรวจควันดำมันจะเกิดอะไรขึ้น

พอรถติดมากขึ้นสภาพรถที่แช่อยู่บนท้องถนนเพราะรถติดเนี่ยมีมากกว่าเดิมที่ไม่ได้ตรวจ
ของเดิมที่ไม่ตรวจรถก็วิ่งผ่านไปผ่านไปเดี๋ยวก็ถึงบริษัทเดี๋ยวก็เข้าบ้าน
รถออยู่บนท้องถนนน้อยแต่พอตรวจควันดำจะเป็นสาเหตุทำให้รถอยู่บนท้องถนนมากขึ้น
ปล่อยควันพิษมากขึ้นอ้าวนี่ข้อเสียก็ตามมาอีก
เห็นไหมครับว่าทุกมาตรการเนี่ย มีข้อดีมีข้อเสีย
อ้าวเขาบอกว่ารถเมล์ รถเมล์ขสบกรถร่วม ตัวดีเลยครับ
เรื่องการปล่อยควันดำเนี่ย อ้าวทำไมไม่บุกไปถึงตรวจไปถึงอู่
แล้วคันไหนควันดำเกินไปปิดป้ายห้ามวิ่งติดป้ายห้ามวิ่งติดป้ายห้ามวิ่ง
ถามว่าทำอย่างนี้ทำได้ไหมครับทำได้แต่ผลจะตามมายังไงครับ
รถวิ่งไม่พอ ทุกวันนี้รถเมย์ขอสมกและรถร่วมเนี่ย
วิ่งไม่พอรับบริการประชาชนอยู่แล้ว ขืนไปทำอย่างนั้นขึ้นมาอีก
คนก็ต้องยืนรอรถเมล์นานขึ้นกว่าเดิมอีกไปทำงานช้ากว่าเดิมอีก
ผลกระทบทางสังคมตามมาเป็นลูกโซ่อีกอ้าวสุดท้ายขึ้นมาก็อารมณ์อร่วยกัน
นายกรัฐมนตรีบอกว่า ให้ไปใช้รถขนส่งมวลชนให้มากขึ้น
ใช้รถสาธารณะให้มากขึ้นปะโถท่านนายกรู้หรือเปล่าครับว่า
เวลานี้ถ้าคนทิ้งรถเก๋งไปใช้รถขนส่งมวลชนเนี่ยเขาจะต้องเจออะไร
ทุกวันนี้ไปยืนรอรถเมย์ในช่วงลาสอาวเนี่ย ก็คนก็แน่น
กว่าจะขึ้นได้เนี่ยรอตั้งไม่รู้กี่คันทั้งรถทั้งเรือเต็มไปหมด
แล้วถ้าคนที่มีรถทิ้งรถ ไปใช้บริการ รถเมล์รถขนส่งสาธารณะรถตู้เข้าไปอีกจะทำยังไง
รถไฟฟ้า ช่วงเช้าช่วงเย็นเวลานี้ก็ก็แน่น
แล้วถ้าสมมุติว่าคนต้องทิ้งรถ ไปทำตามอย่างที่นายกบอก ก็เกิดปัญหาตามมา
นายกบอกว่าอาจจะให้ถึงขั้น วิ่งรถสลับวันขี้วันคู่
ถ้าเป็นอย่างนั้นยิ่งโกลาหลกันไปใหญ่
ที่พูดให้ฟังเนี่ยพูดด้วยความเข้าใจว่า ทุกมาตรการที่เราพยายามจะแก้ปัญหา
มีปัญหาตามมาทั้งนั้น แก้ปัญหาได้อย่างหนึ่งก็ไปเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
นี่ไงครับถึงแก้ลำบาก มันถึงแก้ลำบาก
นี่ยังดีนะครับว่าปีนี้เนี่ย ฝุ่นพิษควันพิษจากการเผาป่า
จากการเผาข้าวโพดจากการเผาไร่อ้อย มันยังไม่แผลงฤทธิ์เท่าไหร่
ภาคเหนือยังไม่ดูเดือดยังไม่ซีเรียสยังไม่วิกฤตเท่าไหร่
แต่ถ้าวิกฤตขึ้นมาอันนั้นก็ยุ่งอีก
แต่ถ้าวิกฤตขึ้นมาเราจะได้ดูซิว่ามาตรการที่
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาเคยบอกผมว่า
จากนี้ไปเนี่ย ใครที่จะเผา ไล่ข้าวโพดจะเผา ไล่อ้อย
ต้องมาเข้าคิวเผา เข้าคิวเผาก็คือว่า
ต้องมาลงทะเบียนไว้ ว่าจะเผาเมื่อไหร่
วันนี้คนที่จะเผาได้ มีใคร จะได้ไม่ต่างคนต่างเผา
เผากันมากเอาไม่อยู่ ฉะนั้นจัดคิวเผาให้
แล้วก็เผาตามนั้นใครได้คิววันไหนเผาวันนั้น
เขาก็จัดคิวแบบนี้เพื่อไม่ต้องเผาตรงกัน
อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แต่ว่าปีนี้มัน มันเหตุไม่เกิดมากอย่างนั้น
ก็ไม่รู้ว่า ระเบียบที่ว่านี้ไปถึงไหน
ทั้งหมดนี้เอามาเล่าให้ฟังว่า เรารออย่างเดียวล่ะครับ
รอว่าเมื่อไหร่ สถานการณ์มันจะเกิดอีกก็ลุ้นกันเป็นอย่างนี้
เพราะทุกมาตรการก็แก้ปัญหา มันแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จไม่ได้ทั้งนั้น
แล้วก็มาถึงแหม คนเขาก็ร้องเรียนมาบอกว่าช่วยพูดหน่อยเถอะ
ตื่นขึ้นมาแต่เช้าลงทะเบียนคนละครึ่ง
ระบบมันมีปัญหาสุดท้ายขึ้นมาเวลาก็ผ่านไป
เขาก็ไม่ได้รับการยืนยันตอบรับลงทะเบียนไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
ถึงขนาดว่าทนายรณรงค์เนี่ยเขาจะไปลุยแจ้งความ
ค่ายมือถือค่ายนี้แหละ ว่าทำให้คนเสียสิทธิ์
ค่ายมือถือก็ออกขอ ขอโทษขอโพยว่า ปรับปรุงสัญญาณ
แล้วตอนนี้ปรับปรุงได้แล้วปรับปรุงได้ตอนที่หมดสิทธิ์ไปแล้วครับ
แล้วจะทำยังไงเงินขนาดนี้เขามีความหมายสำหรับคนที่เขาตื่นกันมาแต่เช้า
เข้าคิวรอคนที่รอไม่ได้ตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ย
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ให้เป็นอุทาหรณ์ไว้หน่อยว่า เวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องคำนึงถึงความพร้อมด้วย
ผมว่าเรื่องนี้เสียหายเยอะครับคนเขาเสียความรู้สึก
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ